เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณวินรถแท็กซี่นะคะ
หัวหน้าวินเนี่ยมีปัญหาทะเลาะชกต่อยกันกับคนขับแท็กซี่
ไปที่บ้านเอาปืนมายิงเขาจนเสียชีวิตค่ะกล้องวงจรปิดบริเวณคิวแท็กซี่
หน้าโรงแรมบนถนนพระเมตตาในตำบลป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
ก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะ เนี่ยค่ะคลิปแรกนี่ก็คือเป็นคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เอาปืนยิงชายเสื้อดำจนล้มลงกับพื้นแล้วก็ตามเข้าไปยิงซ้ำอีกหนึ่งนัด
ซึ่งเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคนที่ใส่หมวกแล้ววิ่งนั่นนักท่องเที่ยวนะคะ
เขารีบวิ่งออกมาเพราะเขาตกใจเพราะเขาได้ยินเสียงปืนนะคะ
นี่คือก่อเหตุกันกลางวันแสกแสกต่อหน้านักท่องเที่ยวแบบนี้เลย ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เป็นภาพขณะที่คนร้ายกำลังขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุ
แหละค่ะภาพนี้ซึ่งขณะหลบหนีนะคะ
คนร้ายใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำแล้วก็รองเท้าสีขาว
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รีบมาที่เกิดเหตุ
แล้วก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายทรงพลสุวรรณสะอาดวัยสี่สิบหกปี
คนขับแท็กซี่วินที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหายใจรวยริน
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลป่าตอง
แต่สุดท้ายนายทรงพลก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นก็พบว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
นายทรงพลคนนี้ผู้ตายเนี่ยเป็นคนขับแท็กซี่ของคิววินที่นี่
สี่สิบแปด ปีหัวหน้าวินรถ จังหวะที่ชกต่อยกันเนี่ย
นายพาราดรหัวหน้าวินสู้แรงนายทรงพลไม่ไหว
เลยตัดสินใจถอยถอยด้วยการขับรถยนต์กลับไปที่บ้าน
ไปเอาปืนค่ะหลังจากนั้นวกกลับมาอีกที
เพื่อมายิงนายทรงพลพอยิงเสร็จแล้วเนี่ย
ถึงค่อยขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสกุปปี้สีแดงหลบหนีไป
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะคะว่าขายของอยู่แถวนั้น
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนักท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็แตกตื่นตกใจ
วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางส่วนตัวเขาเนี่ย
หลังจากตั้งสติได้ก็รีบวิ่งไปดูตรงที่เกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นว่านายทรงพลนอนแน่นิ่งแล้วถึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

สองคนนี้นายทรงพลกับหัวหน้าวินนายพารดรเนี่ย

เพื่อนร่วมวินเนี่ยต้องมาห้ามทับเป็นประจำเลย
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้จบที่แค่การห้ามทับ

ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีผู้กำกับการสพป่าตอง
ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนเลยนะคะ
ใครที่พบเห็นนายพระดอนที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ที่ขี่จักรยานยนต์คนเกาะเหตุที่หนีไปเนี่ย

เพื่อจะได้ติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
สำหรับสาเหตุนะคะตำรวจก็ตั้งไว้สองประเด็น

ก็อาจจะเป็นปัญหาภายในคิวรถค่ะ